คุณผู้ชมค่ะวันพระหลายคนบอกว่า
เป็นวันดีตื่นเช้าตักบาท ทำบุญดี ไหม ค่ะ ไป ทำบุญไปทำบุญ

แต่ครอบครัวของป้าปิ๊งคุณป้าอายุห้าสิบเจ็ดปี
ครอบครัวนี้บอกไม่ชอบวันพระเลยจริง

เห็นรูปด้านหลังของเรามีหมอปลาน่าจะทายกันถูก
เขาบอกว่าคุณป้าเนี่ยโดนผีเข้าสิงโดยเฉพาะวันพระ
เอาไม่อยู่จริงหมอปลาช่วยด้วยค่ะ

กรีดร้องแบบนี้คุณผู้ชมแล้วลักษณะอาการนะ
ญาติเขาลงความเห็นพฤติกรรมเหมือนเด็ก
ใช่เนี่ยผมดูเขาเหมือนเด็กเลยนะ เนี่ยเหมือนกรี๊ดออกมานะเขาบอกว่าคล้ายกับเด็ก
แต่ป้าปิ๊งในภาพนี้นะอายุห้าสิบเจ็ดแล้วนะคุณผู้ชม
ห้าสิบเจ็ด แล้วคุณก๊อฟคุณขวัญค่ะแล้วก็นี่แหละค่ะ
บางครั้งเหมือนไม่ใช่เป็นตัวเองเหมือนมีบางอย่างสิงร่างอยู่

ถามว่านี่เป็นใครเนี่ยเป็นใครญาติญาติก็พยายามถามว่าใครเข้ามาสิงป้า
เขาบอกว่าเขาชื่อจันอบเทศ
อยู่ตรงนี้อยู่มาก่อนพวกมึงอีก
กูอยู่มาสองร้อยปีแล้ว

อยู่ที่ ตำบลบ้าน กรากอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี นามกุลอะไร รู้ไหมจำนามกุลได้
เจ้าตัวเล่าให้ฟังนะป้าปิ๊งบอกว่า
เห็นวิญญาณผู้หญิงมายืนอยู่หน้าบ้านเป็นประจำเลย
ส่วนในบ้านก็มีเหมือนกันในบ้านมีกุมารสองตัวเลย
ชวนป้าปิ๊งไปเล่นด้วยกันบ่อย
บางทีก็บอกว่าป้าไปอยู่ด้วยกันไหมอย่างนี้
แต่ป้าไม่ไปคุณผู้ชมแล้วพอถามถึงป้า
ป้ารู้ตัวป่ะเนี่ยว่าป้ามีอาการกรีดร้องโวยวายบ่อยเลย
เป็นอะไรดูสิกุมารเต้นกังนำโชว์ด้วย

ราฟิกเราก็จินตนาการล้ำไปหน่อยคุณผู้ชม
ป้าบอกไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าเป็นอะไรนะฮะ
ขณะที่น้องสะพ้ายของป้าปิ๊งบอกว่าป้าปิ๊งนี่นะ
แกมีโรคเป็นเบาหวาน
กินยาลดความอ้วนด้วยกินหนักชนิดที่ว่าเป็นโรคไตตามมาด้วยคุณผู้ชม

ที่บ้านเขาก็ไปทำบุญเป็นครอบครัวกันไปไปกันที่วัดคุณผู้ชม
กลับมาบ้านแทนที่จะอิ่มบุญอิ่มสุขกัน
วันนั้นแหละค่ะป้าปิ๊งมีอาการแปลกเลย
ไม่ยอมนอนพูดอยู่คำเดียวอยากตายอยากตาย
คนในครอบครัวพยายามถามป้าป้าอยากได้อะไรป้าเป็นอะไร
พูดคำเดียวเลยขออย่างเดียวขอสารเพียงตา
มันเข้าเขาไปหมดเลยว่ามีผีสิงป้าถูกไหม
คราวนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาไม่รู้จะพึ่งทางไหน
ชาวบ้านบอกเลยบรรดาหมอดูหมอธรรมบอกว่ามีวิญญาณสัมภเวษี
ก็สิงอยู่ในตัวป้าปิ๊งเนี่ยพูดชื่อกันอีกแล้ว
จันอบเทศนี่แหละที่บอกว่าอยู่บ้านหลังนี้มาสองร้อยปี
คืออย่างนี้ต้องบอกก่อนคุณผู้ชมบ้านหลังนี้เขาเล่าที่มาที่ไป
ก่อนจะปลูกสร้างบ้านนี้ที่ตรงนี้มันเป็นป่าช้ามาก่อน อ่ามันก็พอจะ จินตนาการกันได้คุณผู้ชมเพราะ ฉะนั้นเนี่ยทางการแพทย์ไปมาแล้วเขาบอกเอาไงดีคราวนี้ทางการผีต้องพึ่งใครล่ะก็พึ่ง หมอปลาแล้ว กัน ไม่ต้องรอนานโอ้โ ฮ อ๋อ เหรอ อืม หมอปลาอืม
รับเรื่องแล้วเดินทางไปที่บ้านป้าปิ๊งทันที
แต่หมอปลาบอกเลยไปถึงบ้านไม่ยักกะอ้วกไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย
สัมผัสอะไรก็ไม่ได้พอถามป้าปิ๊งป้าปิ๊งจำอะไรได้บ้าง
เนี่ยป้าปิ๊งบอกว่าจำไม่ได้เลยคราวนี้หมอปลากับทีมงานเปิดคลิปให้ดู
ป้าเนี่ยดูดูป้าตอนป้าอยู่เนี่ยโวยวายแต่ป้าเป็นแบบนี้
จำได้ไหมป้าบอกฉันไม่รู้ตัวอะไรเลย
หมอปลาก็เลยสรุปสรุปปิดคดี
ใช้คำนี้สรุปปิดคดีสรุปว่า
อาการของป้าปิ๊งเนี่ยไม่เกี่ยวกับสัมภเวษีอะไรไม่มีหรอก

แกกินยาลดน้ำหนักนั่นแกกินยาลดความอ้วน
อาจจะก่อให้เกิดจินตนาการรวมไปถึงมันกล่อมประสาทคุณผู้ชม
บวกกับป้าปิ๊งชอบดูละครทีวี
อาจจะมีส่วนให้คิดเพ้อไปเองอันนี้หมอปลาเขาบอกนะ

แต่ใดก็แล้วแต่ญาติบอกว่าเออฟังแบบนี้ก็สบายใจหน่อย

หลังจากนี้เอาป้าปิ๊งไปหาหมอดีกว่า
ว่าจะแก้ไขยังไงกันได้บ้างรักษายังไงตามอาการแล้วกันนะคะ

ต้องพึ่งทางวิทยาศาสตร์ดูแลนะคะกันก่อน